ไปดูกันที่เรื่องนี้เจ้าของร้านคาเฟ่บอก
พนักงานจะไปเปิดร้านตามปกติ ไปถึง เอ้า ทางเข้าประตูร้าน ครับ
ประตูแตกหมดเลยค่ะมันเกิดอะไร
ใครมาทำอะไรกับร้านเขามีความแค้นส่วนตัวกับใครหรือเปล่า

ไม่กลัวโดนจับด้วยแต่แต่นอกจากพี่ไม่กลัวโดนจับแล้ว
ถามตรงๆพี่เจ็บไหมฮะหัวเข่าที่ พี่กระแทกเข้ามาจนกระจกมันแตกนั่นน่ะ เออ เออ
คุณผู้ชมรู้ไหมเนี่ยเป็นคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ
ซึ่งอยู่ในร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งที่ถนนชัยมงคลค่ะ
อยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน
จริงตรงจุดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับวัดพระธาตุหริภุญชัยด้วยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสักประมาณตีสี่ของเมื่อวานนี้
ผู้ชายคนนี้ลักษณะเขาคิดเอานะว่าน่าจะเมาแหละ
เดินมาเตะประตูหน้าร้านกระจกของร้านคาเฟ่แตกเสียหาย
เขาบอกมูลค่าความเสียหายเนี่ย เจ็ดพัน บาทเลยนะ

เจ้าของร้านบอกโอ้โหมันเปิดให้ลูกค้าใช้บริการไม่ได้
เพราะอะไรเขาต้องซ่อมแซมแล้วขาดรายได้นะแบบนี้
ผู้ช่วยผู้จัดการร้านนางสาวนิตยาอายุยี่สิบหกปีเล่านะคะ

ปรากฏอ้าวพนักงานบอก
พี่อยู่ดีมีคนมาน่าจะมีใครมาทำอะไรกับประตูกระจกร้านเราแน่

ไปดูข้าวของมันไม่มีอะไรหายคุณ

ทีนี้เจ้าของตึกที่พักอยู่ใกล้กับตึกเกิดเหตุค่ะเล่าว่า

ผู้หญิงผู้ชายทะเลาะกัน
แล้วจริงมีคนคอยห้ามด้วย
คาดว่าน่าจะมีประมาณสัก สามสี่ คน
มีเสียงผู้หญิงร้องไห้และผู้ชายตะโกนด่าไป
ปรากฏดูกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นเลยว่าผู้ชายคนนั้น

ระบายความโมโหด้วยการมาเตะประตูหน้าร้านเขาแตกแบบนี้
ไม่รู้ด้วยนะอาจจะเมาอีกต่างหาก

เพราะโซนแถวตรงร้านคาเฟ่แห่งเนี้ย
มีแต่วัดมันไม่ใช่โซนร้านเหล้า
เขาก็มีการด่ากันว่าแบบ
เอ้ยแบบผู้หญิงเขาก็แบบร้องไห้
ถ้าเสียงจากในคลิปนะคะ

ผู้หญิงเขาก็แบบเหมือนร้องไห้ว่า
เอออย่าทำหนูหนูกลัวแล้วอะไร

เหมือนเขาก็เดินเดินมาที่โซนร้านเนอะ

แรกอะคือตกใจเราก็กลัวเนาะแบบเออพอเป็นกระจกแล้วแบบ
คือจริงแล้วมันก็แบบมันก็ไม่ได้บางขนาดที่ว่า แบบเออแค่แบบเอามาชนแล้วมันก็จะแตกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาดูคลิปก็คือตกใจว่าโอ้โหเตะเข้าเต็มๆเลย เนี่ย
คุณนิตยาผู้ช่วยผู้จัดการร้านยังบอกเลยกระจกไม่ใช่บางๆนะกระจกหนาอยู่ยังเตะจนแตกได้อะค่ะ
ทีนี้เขาก็บอกว่าอยากได้ไหมอุ้ยผู้ก่อเหตุพี่พี่มารับผิดชอบเถอะชดใช้ค่าเสียหายหน่อย
เพราะถ้าไม่มาแจ้งตำรวจนะจ๊ะ
จะด้วยอะไรก็แล้วแต่มารับผิดชอบก่อนก็แล้วกันค่ะ
ไม่กลัวโดนจับ แลกกับที่ตัวเองต้องเจ็บ แล้วสุดท้ายก็จบอนาคตเลยนะฮะเนี่ย เออ ใช่ อืม